ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้รับมอบโฉนดที่ดินเพื่อสร้างศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ
โดยนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีรับมอบอาคารศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง
และโฉนดที่ดินจากนายสุรศักดิ์อิงประสาน นักธุรกิจโรงโม่หินเพชรสยามศิลาตราดจำกัด
ที่บริเวณศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองหน้าวัดรัตนวนารามตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่
นายสุรศักดิ์บอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองขุดพบขณะปรับสภาพพื้นดิน
สำหรับก่อสร้างโรงโม่หินเพชรสยามศิลาตราดเมื่อ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีก่อน
โดยพบต้นตะเคียนทองฝังอยู่ในดินจึงนำมาวางตั้งไว้
ในฐานะเจ้าของพื้นที่จึงมอบที่ดินจำนวน สอง งาน เก้าสิบเจ็ด ตารางวา

โดยมอบให้กับฝ่ายปกครองจังหวัดตราดให้เป็นสมบัติของทางราชการ
โดยขณะทำพิธีมอบโฉนดผู้ว่าได้บอกใบ้เลขโฉนดที่ดิน

ถือเป็นเริกงามยามดีตามความเชื่อ